สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสราสภาพอากาศสุดสัปดาห์นี้ฝนเน้นตกในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างไล่ลงไปถึงภาคใต้ส่วนภาคเหนือและภาคอีสานยอดดอยยอดภูตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะช่วงนี้ใครที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวรับลมหนาวบนยอดดอยยอดภูแนะนำพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
และน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยค่ะส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้แตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่อยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝน
คลื่นอาจจะสูงได้สองเมตรค่ะ

อยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ

ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
และจะตกแบบนี้ตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
สุดสัปดาห์นี้วันหยุดยาวหลายวันเลย

และเดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ